ข่าวนี้ก็ขโมยเหมือนกันค่ะอันนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมายไม่เกรงกลัวตำรวจเลยนะคะ
แต่โดนจับได้แล้วนะครับเป็นแก๊งขโมยมอเตอร์ไซค์ค่ะเที่ยวขี่มอเตอร์ไซค์พาไปกับกระบะสีขาว
ไปเที่ยวขโมยมอเตอร์ไซค์คนอื่นเขายกไปเต็มหลังกระบะเลยนะ
สามคันได้นี่มาแล้วตอนแรกขี่มอเตอร์ไซค์มากับกระบะสีขาว

กล้องเกลิ้งไม่เห็นแหละมั้งว่ามีกล้องวงจรปิดนะคะ
ยกขึ้นไปเนี่ยยกไปหมดเลยแล้วก็เอาเชือกมัดไว้
เพราะไม่มีที่ใส่แล้วถึงยอมรามือออกไป

หลังเกิดเหตุผู้เสียหายแจ้งความกับตำรวจแล้ว

เป็นพื้นที่ของสอนอสายไหมค่ะ

เจอว่าหนึ่งในคนร้ายที่ขับกระบะเนี่ย

ในพื้นที่อำเภอบังพลีจังหวัดสมุทรปราการ

จับตัวนายนรงเมาะราศีอายุสามสิบสามปี
ของกลางได้เป็นกระบะคันเมื่อสักครู่นี้

อันนี้อันนี้ภาษาภาษา

เนี่ยก็จับได้ค่ะของกลางเลยค่ะ
มอเตอร์ไซค์ที่ถูกขโมยมาอีกคันนึง
สอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองรายก็ยอมรับบอกว่าอ๋อ

รถส่วนใหญ่ที่ขโมยมาเนี่ยก็ขายลงโซเชียลครับ
แยกอะไหล่ขายราคาหลักพัน
สุดท้ายก็ถูกตำรวจจับจนได้แจ้งข้อหารักทรัพย์รับของโจรไปแล้วนะคะ
ตอนนี้ส่งพนักงานสอบสวนสอนอสายไหมดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ